เขาก็เลยทำวิธีแบบนี้ครับ

ออกผลสวยงาม
เนี่ยสวนทุเรียนที่จังหวัดสตูนเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทุเรียนพื้นเมืองและทุเรียนสายพันธุ์ต่างกำลังให้ผลผลิต
ออกสู่ท้องตลาดช่วงนี้กำลังทำกำไรเลย
เพราะราคามันพุ่งไปที่เท่าไหร่ กิโลกรัมละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เท่าไหร่ โอ้
บอกว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะ
ปัญหาหนักใจยังไง
ลิงกระรอกมันคอยจะมากัดกินแล้วก็เด็ดทุเรียน

ลิง ลิงมันเด็ดทุเรียนไปนะฮะ

มันเด็ดแล้วมันปอกทุเรียนได้เปล่าผมไม่รู้
ผมก็ไม่เคยเห็นลิงมันแทะกินทุเรียน
แต่เขาบอกว่ามันสร้างความเสียหายแต่ที่โดนเจาะเป็นประจำ
และสร้างความเสียหายมากคือกระรอก
อันนี้เรื่องจริงเลยเออมันจะแท้
กระรอกมันมีวิธีนะคุณอาจจะคิดว่าก็หนามเต็มไปหมดมันกินยังไง
เขาบอกว่ามันสามารถเจาะจากตรงตรงปลายไอ้แหลมของทุเรียนได้

ไปดูซิว่าเขาทำยังไงคุณวิชัยศรีพักดีอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าเขาศึกษาพฤติกรรมของลิงและกระรอก
ก็พบว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้อาศัยอยู่บนเขาใช่ไหม
มันชอบไต่ลงมาและมันจะกลัวคนและจะกลัวเสียงดัง
เอางี้คนถ้าไปบ่อยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะ

งั้นเสียงล่ะทำยังไงให้มันมีเสียงตลอด
เขาก็เลยนำไม้ไผ่กับแผ่นสังกษีมาทำเป็นระบบด้วยการการลักน้ำ

ก็คือเขาต่อน้ำจากภูเขาให้มันไหลลงมาที่กระบอกไม้ไผ่
เมื่อเต็มปลายกระบอกมันจะทำไม
มันจะลงมันก็ตีดังโบ๊ะ

ใช่ไม้ไม้ไผ่พอมันกระทบกับสังกษี

ใช่ฮะแล้วมันไม่ได้มาตลอดไงสักพักสักพักดังอีกแล้ว

รอกหรือลิงเมื่อได้ยินแล้วตกใจนึกว่า
เฮ้ยมีมนุษย์มามีคนมา

กลายเป็นว่าทั้งลิงทั้งกระรอกไม่มารบกวนผลผลิตของเขาอีกเลย
อกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีเขาบอกว่าใช้หุ่นไล่กา
แต่เอาไปเชื่อมกับล้อรถให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้
ราวกับว่ามันคือคนจริง

ก็น่าสนใจเอาผมว่าเกษตรกรในพื้นที่ที่ปลูกทุเรียน
อยากจะลองใช้บ้างอยากจะมาศึกษาหาความรู้โทรไปได้นะฮะ
แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ไอเดียดีมากเลยอะการรับน้ำตรงนั้นอะ

แต่ผมเห็นบางที่ทุเรียนเขาก็จะมีอะไรมาครอบมาคลุมเอาไว้

ทำการลักน้ำแล้วก็มีหุ่นไล่กา
แล้วหุ่นก็ไล่กาลักน้ำไป

งงไง งงงกับตัวเองเหมือนกัน
เดี๋ยวผมส่งลงใต้ไปอยู่ที่สวนนี้คุณ